มาดูเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนกันหน่อยค่ะ

หลายคนก็จับตารอดูข่าวนี้อยู่เกี่ยวกับเรื่องของการปรับสูตรวัคซีน

เรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะทางคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเนี่ย
เขาก็มีมติเห็นชอบเรื่องเกี่ยวกับการฉีดวัคซีน
แต่ประเด็นต่างเหล่านี้ที่ออกมาจากที่ประชุม
เฮ้ยฉันทำไงดีฉันฉีดไปสองเข็มไงดี
แล้วไม่ได้ค็อกเทลไม่ได้ผสมวัคซีนทำไงดี
ก็นั่นน่ะสิซึ่งเมื่อวานนี้พูดถึงมติที่ออกมา
แล้วระยะห่างในการฉีดระหว่างสองเข็มเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์

ซึ่งตรงนี้คุณผู้ชมเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ
ทีนี้ประเด็นอีกประเด็นนึงก็คือเรื่องของบุคลากรทางการแพทย์

แล้วก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าประสิทธิภาพมันลดลงภูมิมันลดลง
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยจะต้องฉีดเข็มสาม
ห่างจากเข็มที่สองก็คือประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ขึ้นไป
อันนี้ก็เป็นการกระตุ้นภูมิให้มันเกิดขึ้น
แล้วต้องทำให้เร็วที่สุดกับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า
เพราะว่าถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องเจอผู้ป่วยในทุกวันเลยนะคะ

กำลังวิเคราะห์กันอยู่นะว่าควรจะฉีดด้วยวัคซีน
มีไฟเซอร์โมเดอร์น่าควรจะมาฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์
เป็นเข็มที่สาม หรือว่าจะเอาแอสต้าเซเนกาเป็นเข็มที่สามดี

ถ้าเกิดพูดถึงตอนนี้บ้านเราเนี่ยคือแอสตราเซเนก้านี่มีอยู่ถูกไหม
คือพร้อมที่จะเป็นเข็มสามได้ทันที
แต่ที่คุณสืบสกุลพูดมาไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์เป็นโมเดอร์น่า

เรื่องนี้คุณหมอยงผู้วรวรรณหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทาง
ไวรัสวิทยาคลินิกภาควิชากุมารเวชศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย
หมอยงโพสต์เฟซบุ๊กโพสต์ยาวเลยนะคะ
พูดถึงเกี่ยวกับการให้วัคซีนเข็มแรกที่เป็นชนิดเชื้อตาย
แล้วตามด้วยไวรัสเวคเตอร์บอกว่าจะกระตุ้นได้ดีมาก
เพราะว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า booster effect

มันจะมีการกระตุ้นภูมิต้านทานขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ
นอกจากนี้ก็ศึกษาถึงเกี่ยวกับเรื่องภาวะขัดขวางไวรัส
ก็พบว่าการฉีดวัคซีนสลับชนิดสามารถขัดขวางไวรัสได้ดีมาก
เฉลี่ยคุณผู้ชมประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีหลายรายนะ
คือเอาง่ายคุณหมอยงบอกแบบนี้ฮะ
ฉีดเข็มแรกมีประสิทธิภาพ
แล้วถ้ามาฉีดเข็มสองนะฮะด้วยไวรัสเวคเตอร์
นี่คือสิ่งที่หมอยงบอกนะครับ
ยงบอกแบบนี้ใช้ในการฉีดเข็มแรกได้นะฮะ
ใช่แล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยคุณหมอโพสต์ในเชิงเหมือนกับตัดเพาะด้วยเหมือนกันนะคะ

ผมเนี่ยท้อใจหลายครั้งไม่อยากจะมาโพสต์ให้ความรู้
มีการหยุดมาเป็นครั้งคราวเนี่ยแต่ก็มีคนทักท้วงมาเยอะ
ว่าถ้าเกิดว่าหยุดก็จะเข้าทางของผู้ไม่หวังดี
ผมเองมุ่งทำการศึกษาวิจัยมาเกือบ สี่สิบ ปี เพื่อให้ความรู้กับชาวโลก
ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะเพราะว่าเผยแพร่ในวารสารนานาชาติมาตลอด
สังคมไทยในภาวะวิกฤตแบบนี้เนี่ยแทนที่จะร่วมมือกันแทนที่จะสามัคคีกัน
แต่กลับเป็นพยายามที่จะพูดจาถักถางดึงเข้าสู่การเมือง
แล้วบางครั้งมีการกล่าวหาที่เลื่อนลอยแล้วก็ไม่เป็นความจริง
อันนี้ก็เป็นการตัดเพาะของคุณหมอยงนะคะ
แล้วหมอก็บอกด้วยบอกว่ามีหลายคนเสนอให้กฎหมายเข้ามาจัดการ
ผมเองเนี่ยไม่เคยไปสนใจไม่เดือดร้อนแต่ที่เดือดร้อนมากเนี่ยกลับเป็นลูกศิษย์
แล้วก็ตอนนี้มีการจับแล้วนะหนึ่งคนอันนี้หมอยงบอกคงจะมีรายต่อไป
โดยที่ผมจะยุ่งเกี่ยวให้น้อยที่สุดขอให้เป็นไปตามกฎหมายบ้านเมือง
ตัดเพาะเลยนะ นะฮะ ดูกันหน่อยฮะนอกจากประเทศไทยแล้ว
ยังมีประเทศไหนอีกบ้างนะครับที่ใช้วัคซีนแบบสลับชนิดกัน
ก็ยกตัวอย่างนะอย่างแคนาดาคุณ
อนุญาตให้ประชาชนที่รับวัคซีนเข็มแรก
สามารถเลือกได้ว่าจะรับวัคซีนเข็มที่สอง

มันก็ต่างวิธีการผลิตกันนะนะ

ก็เพื่อแก้ปัญหาจัดการเรื่องการส่งวัคซีนล่าช้า

สเปนก็อนุญาตให้คนที่อายุต่ำกว่า หกสิบ ปี
สามารถเลือกวัคซีนเข็มที่สองได้นะ
ย้อนกลับมาที่บ้านเราอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ

ซึ่งตอนนี้ทางหน่วยงานทางกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
ทางคณะกรรมการวัคซีนทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
กำลังเร่งพิจารณาอยู่ถึงความเหมาะสมและความจำเป็น

จะขอดูข้อมูลให้ครบถ้วนต่อเนื่องก่อน
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องรอติดตามนะ
ณตอนนี้สำหรับกลุ่มแรกเลย
คือบุคลากรทางการแพทย์อันนี้เป็นกลุ่มแรกก่อน
แล้วหลังจากนั้นที่จะพิจารณาก็คือ
เพราะหลายคนก็สงสัยไงคุณ
เข็มที่สามเราจะได้รับฟรีไหม

เขาบอกว่าจะเอาคนกลุ่มนี้มาพิจารณาก่อน
แล้วก็วันนี้สำหรับใครที่กำลังจะนัด

คือบางคนได้รับการปรับเปลี่ยนกระทันหันเลยนะนะครับ

อยู่ภายใต้การบริหารจัดการ ค่ะ
ในภาวะที่วัคซีนในบ้านเรายังคงมีจำกัด
อันนี้นะฮะทางกระทรวงย้ำมานะครับ

ทีนี้เดี๋ยวดูเรื่องเกี่ยวกับเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา
อันนึงเนี่ย ที่เราตามอยู่เราอยากรู้ว่าสุดท้ายเราจะตรวจเองได้ไหมตรวจโควิดเองที่มันเป็นแบบ home use เป็นอุปกรณ์ง่ายๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม เรื่องเรื่องนี้น่าสนใจ
ชุดตรวจน้ำยาที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า

ซึ่งจะทำให้ประชาชนเนี่ยนะคะได้ทราบถึง
สถานการณ์การติดเชื้อของตนเองตั้งแต่แรกเลย
เสร็จแล้วก็จะไปสู่กระบวนการตรวจวินิจฉัยยืนยัน
รักษาแล้วก็ป้องกันที่เหมาะสมโดยเร็ว
รวมถึงได้รับการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง

ซึ่ง แอนติเจนเทสคิด
ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นทะเบียนต่อออยแล้ว

ถ้าคุณผู้ชมได้ไปศึกษาในราชกิจจานะฮะ

ว่าทาง ยี่สิบสี่ บริษัท ยี่สิบสี่ ยี่ห้อ

เพื่อที่จะจำหน่ายและเอาไปใช้ได้ถูกวิธีที่สุด
แล้วก็ในราชกิจจาเขาประกาศออกมาเลยว่า
จะหาซื้อได้ที่ไหน

ที่มีใบอนุญาตมีคุณหมออนุญาต

ก็ตามร้านขายยาที่มีเพศรัชกรรมในการจัดให้เพศรัชกรในการจัดให้
เขาบอกไปซื้อได้เฉพาะที่เหล่านี้
แล้วก็เขายังเตือนกันนะเมื่อวานมีการเตือนนิดนึง

เพราะไม่รู้ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนมาขาย
แล้วก็มันจะ มีข้อแนะนำการใช้อย่างถูกวิธีหรือไม่
ใช่ค่ะ คือเดี๋ยวเราต้องรอติดตามนะ ทั้ง ยี่สิบสี่ ยี่ห้อ แล้วก็เรื่องของการซื้อที่บอกว่าราคาต่อชุดเนี่ยประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท สัปดาห์หน้า
น่าจะมีวางจำหน่ายกันสัปดาห์นี้น่าจะไม่ทัน
ถูกต้องแต่ว่าหลังจากนั้นอีกคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอติดตาม
เพราะว่าอาจจะถึงขั้นแจกฟรีให้กับประชาชนได้มีอยู่

เรื่องนี้เนี่ยสบคระบุนะบอกว่าต่อจากนี้
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครจะต้องเก็บเตียงเอาไว้
สงวนเตียงไว้รองรับผู้ป่วย
ที่เป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองกับกลุ่มสีแดงเท่านั้น
ส่วนผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวที่ไม่ได้มีอาการ

มี สองร้อย ทีมอยู่ใน ห้าสิบ เขตครับ

เขาจะคัดกรองผู้ป่วยออกจากคนปกติ
เพื่อเป็นการลดการเดินทางของกลุ่มเสี่ยง

แล้วก็เป็นการรักษาพยาบาลขั้นต้นด้วย
ผู้ป่วยสีเขียวจะให้เข้าสู่การกักตัวที่บ้าน
หรือว่าจะเป็นการกักตัวของที่กักที่ชุมชน
แต่ถ้าเกิดว่าอาการมันมากขึ้นสูงขึ้น

ก็จะต้องส่งต่อไปให้ระบบการรักษาในโรงพยาบาลต่อไปด้วย
แต่มันต้องมีระบบที่ดีนะนะครับ
เรื่องของการนำอุปกรณ์ไปให้ที่บ้านเนี่ยนะฮะ
เรื่องของอาหารการกินเรื่องของยาอะไรต่างด้วยนะครับ
ใช่ค่ะทีนี้สถานการณ์โควิดวันนี้
ตัวเลขผู้ติดเชื้อดูกันหน่อยดีไหมคะ
ก่อนที่จะได้ฟังแถลงเนี่ยนะคะก็
วันนี้ผู้ติดเชื้อเพิ่ม แปดพันหกร้อยแปดสิบห้า ราย
ก็แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศแปดพันห้าร้อยสามสิบเก้าราย
แล้วก็อยู่ในเรือนจำหนึ่งร้อยสี่สิบหกราย
ส่วนตัวเลขผู้เสียชีวิตค่ะช่องสีเหลือง
เสียชีวิตวันนี้ ห้าสิบหก ราย

แต่มีนัยยะอะไรหรือเปล่าต้องรอติดตามทางสวบคแถลง
ไม่น่าจะมีนัยยะทำให้ตัวเลขมันลดลงจากวันก่อนได้ขนาดนี้
แล้วก็ช่องสีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
รายคือผู้ป่วยที่รักษาหายแล้ววันนี้นะคะ ครับ
นั่นคือรวมโควิดในช่วงแรกของข่าวของเรานะครับ